ค่ะ แล้วก็คดีของพระธรรมชโยตอนนี้ก็กำลังได้รับความสนใจเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องของการที่ไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวานนี้
ซึ่งในวันนี้ทางศิษยานุศิษย์พระธรรมชโยก็กล่าวขอโทษกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ค่ะ
พระธรรมชโยไม่ได้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภคลองหลวง
โดยบอกว่าพยายามฝืนสังขารแล้วแต่ว่าไปไม่ไหวจริงนะคะ
ขณะที่อดีตพระลูกวัดวัดพระธรรมกาย
ก็ไม่เชื่อว่าจะอาภาษณ์หนักจนถึงขั้นเข้าพบเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไม่ได้
พร้อมเสนอให้ทำหนังสือถึงพระอุปัชชาของพระธรรมชโย
ให้ช่วยเจรจาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
นายแพทย์มโนลาวหาวดิตอดีตพระลูกวัดพระธรรมกาย
เกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินคดีแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับพระเทพยานมหามุนี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
นายแพทย์มโนเชื่อว่าพระธรรมชโยไม่ได้อาพาธหนักจนไม่สามารถเข้ารับทราบข้อกล่าวหาได้
เพราะเป็นคนที่เปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา
พร้อมทั้งเสนอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการทำหนังสือด่วนถึงสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชให้เป็นผู้เข้ามาเจรจาให้พระธรรมชโยเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
เนื่องจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระธรรมชโย
และเชื่อว่าจะรับฟังพระลิขิตของพระอุปัชฌาย์ มิเช่นนั้นจะถือว่าอาบัติค่ะ
ส่วนสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์จะมี จะมีลิขิตออกมาอย่างไรมีวินิจฉัยออกมาอย่างไร
ท่านจะไปด้วยตัวเองหรือว่าจะส่งผู้ถือสารออกไป ไปประกาศที่นั่นนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่จำเป็นครับที่จะต้องให้ พระเถระระดับสูงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปัชฌาย์ของธรรมชโยเอง
จะต้องมีส่วนด้วย เพื่อจะคลี่คลาย ปมความขัดแย้งการเผชิญหน้าครั้งนี้
คำร้องต่อสารให้พิจารณาออกหมายค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อรายงานสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ
ขณะที่เรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์แพทย์ผู้ตรวจรักษาพระธรรมชโย
ยืนยันว่าพระธรรมชโยมีความพยายามที่จะฝืนสังขาร
เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่ระหว่างที่ทีมแพทย์กำลังทำการเคลื่อนย้าย
พระธรรมชโยเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
แพทย์จึงฉีดยาเห็นว่าไม่ควรจะเคลื่อนย้ายค่ะ
พร้อมทั้งชี้แจงถึงกรณีที่พระลูกศิษย์วัด
เดินเท้าไปบริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง

ต้องการให้กำลังใจเจ้าอาวาส
ไม่ได้มีเจตนาไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวาย คณะแพทย์เนี่ย
มีความกังวลใจและก็ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินทางออกนอกสถานที่ ในสภาวะร่างกายเนี่ยที่ไม่มีความพร้อม แล้วก็มีโอกาสมีความเสี่ยงสูง ที่จะเกิดสภาวะแทรกซ้อน แต่ว่าท่านเองเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนนะฮะหรือว่ารบกวนท่านก็เลย ฝืนสังขารใช้ฝืนร่างกายเนี่ยที่จะเดินทางมา
รับทราบข้อกล่าวหาที่สพคลองหลวงเมื่อวานนี้
สำหรับบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกาย
ก็ยังคงมีศิษยานุสิตและพระลูกวัด

ส่วนที่ประตูหนึ่งถนนเรียบคลองสาม
ซึ่งเป็นทางเข้าโบสถ์และกุฏิดาวดึง
ซึ่งเป็นกุฏิที่พระธรรมชโยนอนพักรักษาอาการอาภาษณ์อยู่
ยังคงมีรถแบ็คโฮจอดขวางประตูอยู่ค่ะ

รถดังกล่าวถูกเคลื่อนย้ายมาจอดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เนื่องจากพื้นที่นี้กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้าง

ก็มีการนำแผ่นเหล็กพร้อมนำสแตนเลสสีเขียว
ปิดบังสายตาบุคคลภายนอกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเห็นเกี่ยวกับ

ทั้งจากอดีตพระลูกวัดโฆษกคณะศิษยานุศิษย์
และแพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาเพิ่มเติมได้